เราตรวจสอบหน้าหนึ่งแล้วข่าวเข้มข่าวข้นไปแล้วนะฮะเรามาดูข่าวสดใสข่าวแรกอนุโมทนาบุญกันด้วยนะครับ
โมทนาบุญนะคะกับกิจกรรมนี้นะคะถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยค่ะที่นำเยาวชนไปทำพิธีบรรพชาสามเณรที่พระมหาเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียนะคะ
ถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาส ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเก้า พรรษาค่ะ
เมื่อวานนี้ที่วัดสะเกศราชวรมหาวิหารนะคะมีการแถลงข่าวการจัดโครงการปลูกต้นกล้ายาตราพุทธภูมิเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของไทยค่ะ
ของการบวชสมเนรเก้าสิบรูปณพระมหาเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดีย
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเก้า พรรษาค่ะ
โดยพระพรหมสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหารกล่าวว่าโครงการนี้นะคะก็คือปลูกต้นกล้ายาตราพุทธภูมิ เกิดจากความร่วมมือของวัดไทยพุทธคยา พระธรรมทูตสายประเทศอินเดียและเนปาลร่วมกับคณะสงฆ์วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร และคณะสงฆ์วัดนาคปรก จัดโครงการนำเด็กมาบรรพชา ซึ่งเด็กนั้นเปรียบเสมือนต้นกล้าที่กำลังเติบใหญ่ และก็เป็นการปลูกฝังต้นกล้าเหล่านี้ด้วยพระธรรมคำสอน
ของพระพุทธศาสนานะคะเป็นการฝึกฝนทั้งทางโลกและทางธรรมไปควบคู่กันค่ะโครงการดังกล่าวนอกจากจะเป็นการปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเก้า พรรษาแล้วนะคะก็เป็นโอกาสอันเหมาะสมที่เยาวชนได้มีเวลาว่างจากการปิดภาคเรียนค่ะให้เกิด
ประโยชน์สูงสุดด้วยสำหรับโครงการนี้นะคะจัดขึ้น สามถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะกำหนดวันบรรพวันบรรพชานะคะก็คือ เก้า ตุลาคมที่พระมหาเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดีย จากนั้นก็จะนำสามเณรเหล่านี้นะคะไปศึกษาดินแดนสังเวชนียสถานครบทั้งสี่ตำบลก็คือสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ